คุณผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ชาวโซเชียลชื่นชมกันมากเลยนะคะ
หนุ่มขี่แกรปช่วยขี่รถนำทางเคลียร์ทางให้รถฉุกเฉิน
ฝ่าจราจรที่มันติดขัดมากอะค่ะนำตัวผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเข้าไปที่จุดพักคอยนะคะ
นี่ค่ะคนก็ชื่นชมหนุ่มแกรปคนนี้นะคะ
บอกว่าพี่ใจหล่อมากเมืองไทยน่าอยู่เพราะมีคนแบบนี้แหละ
ขอชื่นชมจริงเสียสละเวลาของตัวเองทำเพื่อคนอื่น
ทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นเยอะเลย
นี่คือข้อความชื่นชมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะเพราะว่าคนเข้าไปชื่นชมหลายพันคนนะคะ
ยอดคนที่เข้าไปดูคลิปนี้สามล้านกว่านะคะสามล้านกว่าวิวนะคะ
ก็ส่งกำลังใจไป เหตุการณ์นี้ก็คือบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
เส้นนี้คุณผู้ชมที่เคยผ่านคงจะรู้รถติดจริงรถเยอะนะคะ
รถฉุกเฉินของทีมกู้ภัยก็ปฏิบัติภารกิจส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปที่ศูนย์พักคอย
แต่ระหว่างทางรถติดมากพี่แกรปคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาช่วย
ก็ช่วยแบบนำทางเลยอะแล้วก็โบกไปโบกมาแล้วก็บอกให้รถฉุกเฉินนะครับ
ตามมา แล้วหลายคนก็สังเกตค่ะว่าท่าโบกของหนุ่มแกรปคนนี้
ถ้าโบกดูแบบดูเป็นอะดูเป็นทำแขนทำอะไรแบบเนี่ย
ท่าทางคือดูเป็น ทำสัญญาณมือได้ถูกต้องครับ
คือเราได้ข้อมูลมาว่าพี่เขาเป็นกู้ภัยเหมือนกัน
เป็นกู้ภัยด้วยครับนี่ค่ะนี่นะคะชื่นใจ
มีคนทำช่วยเหลือสังคมในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็คงเป็นอาชีพขี่แกรปใช่ไหมเป็นกู้ภัยด้วย
กู้ภัยด้วยเป็นจิตอาสาลักษณะแบบเนี้ยค่ะ เราต้องชื่นชมรถคันอื่นด้วย
ใช่ค่ะก็หลบทางให้ ก็แหวกทางหลบกันให้หมดเลยนะครับ